คือมีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็นัดกันมาที่บ้านแล้วครับ

แล้วก็นั่งอยู่ในบ้านดีปรากฏว่า
มีกระสุนปริศนายิงเข้ามาในบ้าน
จนทำให้เด็กในบ้านเสียชีวิตด้วยครับ

สิบสี่ ซอยกันตบุตรสองหรือว่าซอยยูริ
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ

เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นรั้วรอบขอบชิดนะครับ
บริเวณลานจอดรถหน้าบ้านพบศพนาย
นัทธดันัยแจ่มแจ้งสภาพนอนหงาย
เสื้อยืดลายขวางน้ำเงินขาวแขนสั้น
กางเกงขายาวสีครีมมีบาดแผล
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณ
ใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังใน

ตรวจสอบบริเวณกำแพงปูนข้างบ้าน
พบรอยกระสุนเจาะทะลุสามรู
ส่วนบริเวณพื้นถนนใกล้กับกำแพง
ก็พบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่สามหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
อกจากนี้นะครับยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกยิง

ทราบชื่อก็คือนายธนกรสมัครใจ

ก่อนนำส่งโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียนสมุทรปราการโดยด่วนนะครับ
สอบถามนายสุวิชาสังบุญนาค

ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ได้นัดกันกับเพื่อนเกือบสิบคนมาที่บ้าน
ซึ่งเป็นเกมต่อสู้กันในโทรศัพท์มือถือ

ต่อมาระหว่างที่ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตา
เล่นเกมกันอยู่แม้ว่าจะเป็นเครื่องของใครของมัน

จู่ก็ได้ยินเสียงปืนยิงสาดเข้ามาภายในบ้าน ห้าถึงหก นัด

ทั้งหมดได้แต่พากันหมอบแล้วก็วิ่งหนีตายกันเข้าไปในตัวบ้าน
ระหว่างนั้นเห็นนายนัทธดันัยฟุบลงไปกองกับพื้น
จึงได้รีบช่วยเหลือดึงร่างของนายนัทดันัยหลบกระสุน
กระทั่งสิ้นเสียงปืนนะครับก็ทราบว่าเพื่อนถูกยิงสองคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนครับ เขาสอดปืนเข้ามาตรงช่องข้างๆเนี่ยครับแล้วเขาก็ยิง ประมาณห้านัดหกนัด ไม่ทราบ ประมาณกี่นัดอะน้อง ปืนอะไรปืนสั้นหรือปืนยาว มองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นปืนเนี่ย แต่รู้ว่าเขาสอดเข้ามา มืดมืดเลย ครับ เอารถอะไรมาได้ยินเสียงรถไหม?
ส่วนทางด้านของแม่ผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อเห็นร่างของลูกชายถึงกับเข่าอ่อนแล้วครับแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
กล่าวทั้งน้ำตาบอกว่ามีลูกสองคนคนโตเป็นผู้หญิง
ส่วนนายนัทดันัยเป็นคนเล็กซึ่งขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรี

เรื่องต้นตำรวจยังไม่สามารถสรุปปมการก่อเหตุในครั้งนี้ได้
จากต้องรอสอบปากคำเพื่อนผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือไม่
ส่วนคนร้ายคาดว่ามีมากกว่าหนึ่งคนครับ
โดยก่อนลงมือน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดปากซอย
แล้วก็เดินไปหลบข้างกำแพงรั้วบ้าน
แล้วก็ชักปืนสอดรูอย่างที่น้องเขาเห็นอยู่นะฮะ
ยิงใส่กลุ่มผู้ตายก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ